ขอแต่จะให้ค่ะคุณผู้ชมมีท่านหนึ่งเข้าไปซื้อขนมเปียกปูน
แต่ได้ของแถมมาด้วยเป็นอะไรดูคลิปนี้ค่ะ
ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ขนมเปียกปูนค่ะ
ซื้อมาจากในตลาดใหญ่ในนางรองเลยนะคะ

ตอนแรกก็คิดว่าไส้เดือนแต่มันไม่ใช่

ไม่ว่าจะกิ้งกือหรือไส้เดือนมันก็ไม่ควรมาอยู่ในนี้ไหมคะ
ทั้งสองชื่อนั่นแหละ อย่าไปคิดว่ามันเป็นท็อปปิ้ง
มันเป็นท็อปปิ้งกันพี่เพิร์ตกินเลยค่ะ
แต่ว่าเจ้าของคลิปเขาไม่ขำนะ
เขาเห็นแล้วคือแบบอ้วกแทบพุ่ง

โพสต์คลิปนี้ไว้นะคะบอกว่าเจอกิ้งกือ

ทักแชทไปคุยกับเจ้าของคลิปเป็นผู้หญิงนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าวันพุธที่ผ่านมา
คือ๒๙พฤศจิกายนไปซื้อกับข้าว
แล้วก็ขนมชิ้นขนมชิ้นที่ขายในตลาด
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรียรำ
ละสิบบาทแต่ด้วยความที่ว่ากับแม่ค้า

ก็เลยลดให้๓ชิ้นยี่สิบบาท
จากนั้นก็กลับมาที่บ้านทานข้าวตามปกติ
ทานข้าวทานข่าวแล้วก็ต้องทานหวาน
ทานขนมเปียกปูนไปอีกสองกล่อง

เก็บไว้ในตู้เย็นกระทั่งวันรุ่งขึ้น
ทานข้าวเสร็จก็ไปหยิบขนมเปียกปูน

เห็นไอ้เนี่ยตอนแรกเป็นสีน้ำตาล
พอเขียไปเขียมาเฮ้ยมันเป็นสีแดงฮะ
โอ้โหมันคือกิ้งเกลือค่ะ

ไม่ได้ต้องการที่จะประจานเจ้าของร้านนะคะ
แต่อยากให้ใส่ใจเรื่องของความสะอาดมากกว่านี้
เขาบอกแบบนี้นะคะ สยองเลยอะ